เรามีการนำเสนอเรื่องราวที่มีหนุ่มคนหนึ่งนะครับ

แล้วก็โอ้โหไปเจอเหตุการณ์สุดช็อกเลย

กำลังมีเซ็กกันกลางสวนเลย
คือเขาบอกว่ามันเป็นมุมที่ค่อนข้างเป็นมุมอับ

ตรงนั้นจะมีแบบเหมือนกับม้านั่งหินอ่อน

ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาไปวิ่งประมาณสักสองทุ่มได้มั้ง
แล้วก็มีกลุ่มผู้ชายเขาก็นั่งกันอยู่
ตอนแรกเขาก็นึกว่าไปจับโปเกมอนกันหรือเปล่า
สุดท้ายไม่ใช่ผู้ชายคนนึงเดินมาถามว่า
มีอารมณ์ไหมอยากมีเพศสัมพันธ์ไหม

เราส่งผู้สื่อข่าวไปสำรวจก็ไปเจอนะ
ไปเจอถุงยางอนามัยก็ตกอยู่บ้างอะไรบ้าง
แต่ล่าสุดไม่ใช่แค่สวนลุมสิฮะ

เขาเรียกว่าสวนพุทธมนตรสายสองก็เจอเหมือนกันนะฮะ
คือที่นี่เขาเรียกว่าสวนสายสองคุณผู้ชม
น่าจะเยอะกว่าที่สวนลุมด้วยซ้ำไป

สวนสาธารณะแห่งนี้ได้แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ใครจะเข้าไปก็ตอนดึกหน่อยมันก็เข้าไปได้

ไหนก็ได้แหละนะฮะ

เขาเป็นสวนสาธารณะย่านฝั่งทนที่ถูกระบุว่านี่แหละเป็นแหล่งอัลดอร์เลย
หรือแหล่งมีเพศสัมพันธ์กลางแจ้งของกลุ่มชายรักชาย
ก็คือสวนพุทธมนตรสายสอง

ฝั่งแรกเป็นพื้นที่ที่มีการเปิดให้ประชาชน
ไปวิ่งออกกำลังกายกันทั่วไปมีเครื่องเล่นฟิสเน็ตมีสนามกีฬา
แล้วก็อุปกรณ์ต่างนี่อย่างที่เห็นในภาพ
ก็คนก็ไปหลากหลายกลุ่มอายุคนคนสูงอายุก็ไปนะฮะ
อีกฝั่งหนึ่งเป็นพื้นที่คล้ายกันกับสวนป่า
มีการปลูกต้นไม้มากมายเรียกว่าฝั่งนี้เรียกว่าสวนบัวแดง
ทั้งสองจุดนี้ถูกระบุว่าเป็นสถานที่ที่มักจะมีคนไปทำกิจกรรมทางเพศ
ช่วงดึกเพราะว่ามันมืดแสงสว่างมันน้อย
มันมีพื้นที่รับตาคนเยอะแยะมากมาย
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่เข้าไปที่จุดแรกก่อน
คือฝั่งสวนบัวแดงไปพบกันกับเจ้าหน้าที่ที่ประจำสวน
คอยดูแลต้นไม้ตัดต้นไม้เธอก็เล่าให้ฟังแล้วพาเดินด้วยนะ
นี่เป็นผู้หญิงพาเดินไปดูเขาบอกว่าเธอเนี่ย
ดูแลส่วนนี้มาได้สักปีกว่าแล้ว
จะย้ายมาฝั่งสวนบัวแดงได้ประมาณเดือนกว่า
หน้าที่ก็คือต้องตัดกิ่งไม้ให้มันโล่งเตียน
เก็บสิ่งของสกปรกแต่พอสิ่งที่เขาไปเห็น
จนชินตาและพบเห็นเป็นประจำคือนี่ฮะ
ซองถุงยางอนามัยครับเจลหล่อลื่น
แล้วก็ยาทากันยุงหลากหลายรูปแบบ
หลากหลายยี่ห้อและมันเยอะมากเธอบอกแบบนั้นนะครับ
จากนั้นก็พาผู้สื่อข่าวเราไปดูจุด
อันนี้เขาเรียกว่าสารตายายคุณผู้ชม
สารตายายจะมีการแขวนชุดไทยเอาไว้ด้วย
จุดนี้รับตาคนคนไม่ค่อยจะกล้าเข้าไป
เพราะมีสารอยู่แล้วมีชุดไทยแขวนอยู่นะฮะ
แต่ว่าไปเจอซากของถุงยางอนามัยอยู่มากเหลือเกิน
คือพบมากขนาดไหนผู้สื่อข่าวของเรานี่คุณสุปิดามหายศ
เขาบอกว่าทุกสองก้าวเจอ
แถวศาลเนี่ยนะ แถวศาลก็มี
เดินสองก้าวก็เจออีกสองก้าวก็เจออีก
ก็คือมันเยอะมากแล้วก็เกลื่อนพื้นที่นะ
ลองฟังเสียงเจ้าหน้าที่เล่าให้เราฟังกันหน่อยครับ
มันมืดอะนะ ต้นไม้มันเยอะ

เพราะว่าฝั่งนู้นรถเมย์รถรถวิ่งรถวิ่งก็วิ่งลง
เขาก็ไม่เห็นใช่ไหมสะพานมันก็สูง
แล้วส่วนฝั่งนี้เขาก็วิ่งขึ้นเขาก็ไม่สังเกตอะ

เขาก็ไม่ได้สังเกตลงมาข้างล่างนี่แล้วก็มันมืด
ก็เคยเจอเคยเจอเจอที่ใช้แล้วแล้วก็
มันบางทีก็อยู่กับอุจจาระอะไรพวกนี้

จะเจอแต่พวกซองพวกซองเปล่าอะไรพวกนี้
แต่ตอนที่อยู่ฝั่งนู้นพี่จะเจอในห้องน้ำเยอะมาก
เจอพวกถุงยาแล้วก็มีอุจจาระอะไรพวกนี้
กระจายเต็มห้องน้ำเลยตอนนั้นพี่ก็ดูแลรักษาห้องน้ำอยู่
ที่เจอในถังขยะนะ ก็มีถุงยางอนามัยสารหล่อลื่น
บางทีก็อุจจาระก็กระจายเต็มห้องน้ำเลย
โอ้โหก็คงต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวอยู่นะ
เพราะว่าเป็นข่าวที่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงคุณผู้ชม
ทีนี้ทีมข่าวของเราย้ายพื้นที่ไปอีกฝั่งหนึ่งซะหน่อย
ไปดูฝั่งบัวแดงว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่เป็นพื้นที่ออกกำลังกายของประชาชนทั่วไป

ที่ประจำฝั่งนี้บอกว่าโอ้แถวห้องน้ำเยอะเหลือเกิน
ในถังขยะนี้เจอเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลของแม่ค้าขายเครื่องดื่ม
นี่นักข่าวเราก็ไปถามแม่ค้าขายน้ำคนหนึ่ง
ก็บอกว่าขายน้ำที่นี่มานานแล้ว

ส่วนที่นี่แหละเป็นพื้นที่ที่กลุ่มชายรักชาย
แอบมาทำกิจกรรมทางเพศกันจริง
ไปฟังเสียงแม่ค้าคนนี้หน่อยฮะ
ก็ไม่เหมาะสมอะเนาะเพราะสถานที่มันออกกำลังกาย ใช่เพราะว่าส่วนมากพวกนี้จะมาพวก ดึกดึกส่วนมาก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

ดึกดึก สี่ห้าทุ่มไปแล้ว เออจริงจริงอันตรายผมว่าคงน้อย
นะฮะแต่มันก็ปัจจุบันนี้คงลำบากอะเพราะว่ามันเราดู
ไม่ออกว่าคนไหนคนดีคนไหนคนร้ายมันแอบแฝงกันมา
แต่ถามว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับทางที่เรามาออก
กำลังกายไหมก็ไม่ได้สร้างเขาก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนของเขา
เป็นกรุ๊ปของเขาอยู่เท่านั้นแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยความ
สะอาดความสกปรกเนี่ยเขาทำอะไรแล้วเขาทิ้งไว้ไม่เก็บ
ให้เรียบร้อย ก็คงต้องย้ำแบบนี้ว่าเราไม่ได้ชี้แจงหรือ
เจาะจงว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนร้ายนะ เพียงแต่ว่า ค่ะ
มันเป็นมันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านที่เขาไปใช้บริการเนี่ย
อาจจะมีผลเรื่องของความสะอาดบ้าง ใช่เขาคือมันเป็นความ
ไม่เหมาะสมอะค่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะถูกต้อง
คุณจะไปมีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยคือมันไม่เหมาะสมถึงแม้
ว่ามันจะไม่ได้ไปเดือดร้อนใครคุณบอกเป็นเรื่องส่วน
ตัวไม่ได้เดือดร้อนใครนี่มันเดือดร้อนนะมันเป็นพื้นที่
ที่ทุกคนใช้ร่วมกันพื้นที่สาธารณะถูกต้องเพราะถ้าเกิด
คนที่เขาต้องการจะวิ่งจริงแล้วเขาไปเจอเขาเนี่ยเขาก็
แบบแหมจะยังไงอยู่นะฮะก็เป็นเสียงสะท้อนส่วนหนึ่งเท่า
นั้นนะฮะจากทั้งเจ้าหน้าที่ประจำสวนจากแม่ค้าผู้ใช้บริการ
ซึ่งก็ให้ข้อมูลตรงกันข้อจำกัดอย่างหนึ่งของส่วนนี้
คือมันเป็นพื้นที่แบบพื้นที่เปิด
ข้อจำกัดในการจัดการพื้นที่สวนแห่งนี้
ไม่ให้เป็นแหล่งอัลดอร์หรือว่าเป็นแหล่งกิจกรรมทางเพศของกลุ่มนี้
ค่อนข้างจะทำและดูแลยากเพราะว่ามันเป็นสวนสาธารณะที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แม้จะมีการกำหนดเวลาเปิดปิดคือตีห้าถึงสามทุ่มก็ตาม
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยไม่ได้มีคนไปเฝ้าไม่ได้มีรบพอไปเฝ้า
ไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดหรือประตูเปิดปิดทางเข้าออก
ซึ่งบางจุดก็สามารถเดินเข้าได้เลยจากริมถนน
แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการเอาป้ายไปตั้งเตือนแล้วก็ตาม

นะครับหรืออย่างที่สวนบัวแดงอีกฝั่งหนึ่ง
ก็มีการพยายามปรับภูมิทัศน์แล้วให้โล่งโปร่ง

ก็มีการนำรั้วลวดหนามไปล้อมเอาไว้
พร้อมจะมีการทำประตูปิดเปิดแล้วก็ตาม
แต่ก็คือมีคนพยายามมุดนะแล้วก็ไปตัดรั้วอยู่ดี
ก็สามารถจะลอดเข้าไปได้อยู่ดีนะฮะ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยทั้งทางตำรวจเองทางสำนักงานเขตเอง

มีชุดตรวจตราคอยขับรถสำรวจแล้ว

เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าจะให้ไปเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คงเป็นไปไม่ได้เขาว่าอย่างนั้น
อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้
ทางกรุงเทพมหานครโดยสำนักสิ่งแวดล้อม
ก็จะมีการนัดประชุมกันกับหัวหน้าหน่วยงาน
สังกัดสำนักงานสวนสาธารณะ
ที่อยู่ในการดูแลทั้งหมดสามสิบเจ็ดแห่ง
เพื่อวางแนวทางในการดูแลความเรียบร้อย
และความปลอดภัยให้เป็นทิศทางเดียวกัน
รวมทั้งปรับแผนในการดูแลความปลอดภัย

เพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนแล้วก็ตรวจตาเป็นพิเศษด้วย
ความปลอดภัยความเหมาะสมความสะอาดของผู้ใช้บริการ
ใช่ค่ะก็ฝากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหน่อยนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านบอกว่าไม่มีหรอก

ใช่ไงแล้วก็มันไม่ใช่แค่สวนลุม

สวนสาธารณะเนี่ยมันมีเยอะจริง
บางคนก็บอกว่าโอ๊ยมันมีมานานแล้วเรื่องปกติ
มันจะปล่อยไว้ให้มันเป็นเรื่องปกติไม่ได้ไง

เพราะสุดท้ายอาจจะมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้าไปก็ได้